คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งปัญหาเวลาคนจะนอนคืออะไรรู้ไหม เสียงเห่าหอนของสุนัขรอบๆบ้าน บางทีมันมาเราก็อยากให้มันแบบว่าหยุดเห่าหอนได้ อะไรคะ อ่าใช่
แล้วแต่มันมีวิธีที่จะทำให้มันหยุด
หอนได้อย่างไรลองไหมลองวิธีนี้ดูครับ

ถึงกับเงียบกิ๊บเลย

เอาจริงอย่างแรกนะได้ยินเสียงหมาหอนอย่างนี้เป็น

ใช่ไหม แต่เนี่ยพอหมาหอนเจอเสียงแบบนี้เข้าไป ดึกอะ

หมาหายหนีผีก็หนีด้วย

หมากับผีหนีไปเลย

ก็ทั้งหมาทั้งผีหนีกระเจิง

หลับแล้วคืนนี้หมาไม่หอนแล้วนะคะ